จากทางเพจดังเนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีประเด็นคืบหน้าเพิ่มเติมหลังจากที่
ตั้งแต่เมื่อวันเด็กแห่งชาติเมื่อวานนี้นะฮะ เรื่องเกี่ยวกับพาดพิงถึง
ความเห็นกันเยอะมาก นอกจากโพสต์แล้วก็มีการแชร์เป็นภาพแชทการพูดคุยกัน
ซึ่งก็อ้างว่าเป็นครูบาแชทคุยกับหนุ่ม
นี่นะฮะก็จะมีแชทแล้วก็มีภาพพื้นหลังที่คล้ายกับผู้ชาย
เหมือนกับมีผ้าพาดบ่าสีออกส้มน้ำตาลน้ำตาลจะใช่พระหรือไม่อย่างไร
ก็คงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมและรอการชี้แจง
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่ถูกพาดพิงถึงด้วยนะครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยอ้างว่าเป็นแชทการขอมีเพศสัมพันธ์ และโชว์ของลับให้ดูฮะก่อนจะนัดมาเจอกัน เมื่อต
ลงกันได้ และภารกิจลงตัวก็จะมีการจ่ายเงินตามที่คุยกันเอาไว้ โดยมีหลักฐานการโอนในแชทที่พูดคุยกันด้วยนะครับ เหล่านี้ครับ
คุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะฮะ อย่างไรก็ตาม
ยังคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ล่าสุดครับคุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นวัดที่ทางเพจเนี่ยได้กล่าวพาดพิงถึง
พอไปถึงเนี่ยนักข่าวของเราเนี่ยนะฮะ
ได้ไปเจอชาวบ้านเขาจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่ากุฏิเจ้าอาวาสเนี่ยปิดมานานแล้วไม่มีใครอยู่
ชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งฮะบอกว่าเห็นข่าวแล้วไม่สบายใจเลย
ตกใจมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่เพจเอาไปแชร์เอาไปเล่าเนี่ย
เป็นเรื่องเก่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีก่อนและปีหกห้า
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นที่ทำให้วัดมีความเสื่อมเสียอันนั้นเป็นเรื่องบุคคล
ต้องแยกนะครับวัดไม่ได้เกี่ยวข้องเลยไม่อยากให้เอาชื่อวัดไปนำเสนอ
ไปพูดถึงในทางที่เสียหาย แล้วก็ไม่รู้ว่าทางเพจนั้น หรือใครก็ตามที่
ขุดคุยเรื่องนี้จุดประสงค์คืออะไร ชาวบ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่า
พระรูปดังกล่าวครูบารูปดังกล่าวเนี่ยเคยมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ก็เป็นพระนักพัฒนา
สร้างวัดสร้างโรงพยาบาลลูกศิษย์ลูกหามากมายเรื่องที่เกิดขึ้นเอาจริงๆ
ก็ไม่รู้นะว่าจริงหรือเท็จอย่างไรแต่ตัวของท่านแสดงความรับผิดชอบและ
ออกจากวัดไปแล้วชาวบ้านยืนยันแบบนี้ครับ
ข้อระเบียบวินัยอะไรเนี่ยก็จัดการ ปีที่แล้วหมดแล้ว ทีนี้มาโผล่เอาเอาชื่อวัดไป
ไปไปลงอีก ชาวบ้านเขาไม่พอใจเลยเอาออกจากวัดนี้ไปแล้ว ศรัทธาเขาออกจากวัดนี้ไปแล้ว
ทีนี้มาคุยมาเอาเอาชื่อวัดไปลงอีกอะมันไม่ชาวบ้านคอยไม่พอใจนะ ว่าขอร้องอย่าไปเอาไปลงเลย
ขณะที่พระครูวิสิตศรีลาภรณ์ครับเจ้าคณะตำบลป่าแดด พระสังฆาธิการปกครองคณะสงฆ์ต้นสังกัดบอกว่า
เรื่องเกิดขึ้นปีก่อนฮะคณะสงฆ์ตรวจสอบร่วมกันกับสำนักพุทธของเชียงใหม่
แล้วครูบารูปดังกล่าวก็ยอมรับว่าแชทดังกล่าวเป็นของท่านจริง
หากหลักฐานชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงไปในทางที่อาจจะเสื่อมเสียได้
คณะสงฆ์ก็จะไม่ปกป้องและจะดำเนินการตามพระธรรมวินัยถึงที่สุดด้วยนะครับ
ซึ่งครูบารูปดังกล่าวลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสไปแล้วครับ
คนงานก็เยอะก็คุยเล่นมั่งก็เซาเยาแย่กันไป

เออนั่นแหละ ก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะมีเกี่ยวเรื่องนี้ออกมา
ก็เลยว่าเออเมื่อกี้นักข่าวมาก็บอกโอ้มันไม่มีอะไรเลยโยมเพราะว่านี่เป็นข่าวเก่าละ
แล้วก็ รายงานหมดละ
ในขณะที่ผอ.สำนักพุทธของจังหวัดเชียงใหม่บอกว่ารู้เรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็พอตรวจสอบกับเจ้าคณะตำบลป่าแดดท่านก็ยืนยันเหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นเรื่องเก่า
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครูบารูปดังกล่าวย้ายไปจำวัดที่ไหน
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้ง
ทีนี้มีข้อมูลรายงานครับอ้างว่าครูบารูปดังกล่าวเนี่ยเดินทางไปจำวัดที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่วัดดังกล่าวก็ไปเจอกับพระลูกวัดรูปหนึ่ง
บอกว่าครูบาที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่วัดนี้แล้ว
เพราะว่าในวัดมีพระสงฆ์สี่รูปสามเณรหนึ่งรูปตรวจสอบหลักฐานได้เลย
มาอยู่แค่สามวันเสร็จงานท่านก็กลับเลย

ไม่รู้ว่าท่านไปอยู่ที่ไหนครับ เพราะครูบาเขาเจียงใหม่เนี่ยเขามาแบบเขามาทำทำประสาทไปเลยเขารับทำทำประสาทเนี่ย เขาก็มามาเขาลูกศิษย์ลูกหาเขาก็มูสลาเนี่ยเขาเป็นสลาประสาททำประสาทเนี่ย เขาเขาเขามาได้สามสี่วันเขาก็กลับ
ดังนั้นเรื่องนี้นะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม